นี่ฉันเห็นข่าวนี้ในโซเชียลค่ะ ที่เป็นแรงงานไทยสองคน ผู้ชายนะเขาไปทำงานที่เกาหลีใต้ แล้วเหมือนกับไปพักผ่อนไปเที่ยวแบบอ่างเก็บน้ำอะคุณผู้ชม ปรากฏจมน้ำเสียชีวิตสองคนนี้ค่ะแต่การจะนำร่างจากเกาหลีใต้กลับมาไทยเนี่ยต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะ แล้วสองคนนี้เขาเป็นคนมหาสารคาม นี่เราไปคุยกับคุณแม่ของ ครับครับ

กันเป็นคนมหาสารคามแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทีเนี้ย อ่างเก็บน้ำตรงนั้นน่ะจริงๆน้ำมันไม่ได้ลึกนะ
แต่มันเป็นน้ำวนแล้วนายทักษิณจมน้ำหายไปก่อน
นายวสันอีกคนนึงกระโดดลงไปช่วยไงเห็นเพื่อนจมน้ำ
ปรากฏคนที่ลงไปช่วยก็จมหายไปเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นร่างของคนที่จมไปคนแรกก็คือ
นายทักษิณพอลอยขึ้นมาปั๊บนะ
เพื่อนเอามาปั๊มหัวใจแต่ช่วยไม่ไหวช่วยไม่ทันแล้วอะค่ะ
ส่วนร่างของนายวสันเพื่อนที่กระโดดลงไปช่วย
ลอยขึ้นอีกทีนึงคือวันรุ่งขึ้นวันจันทร์เลยนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยไปที่อำเภอนาดูนที่มหาสารคามค่ะ

ที่นั่งอยู่เมื่อกี้คุณแม่ยุพินแม่ของนายทักษิณ
กับคุณแม่บุญเหลือแม่ของนายวสัน
แม่ของนายวสันนะเล่าให้ฟังเอารูปลูกชายมาให้ดู
สมัยรับปริญญาสมัยตอนหนุ่มบอกว่าเนี่ย
ลูกชายเขามีครอบครัวนะมีลูกอยู่สองคนอยู่ที่สิงห์บุรี
แล้วลูกไปทำงานที่เกาหลีใต้ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแล้ว
ส่วนแม่ของนายทักษิณบอกว่า
ลูกสะพ้ายโทรมาบอกว่าลูกชายจมน้ำตายที่เกาหลีใต้

เล่าย้อนไป สิบสอง สิงหาวันแม่
นายทักษิณลูกแม่เนี่ยนะยังโทรมาหาแม่อยู่เลย

แม่อยากกอดแม่นะขอหอมแก้มแม่หน่อย
หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
ตอนนี้ค่ะอยากที่จะให้ไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลางหน่อยได้ไหม

จะเอาร่างของลูกชายกลับมาที่มหาสารคามได้ไหม
เพราะว่าเพื่อนของทั้งสองคนเขาแจ้งมาเลยนะ
ว่านายทักษิณ กับอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
นายวสันเนี่ย โอ้โห ครับ
การที่จะเอาร่างกลับมาค่าดำเนินการค่านำศพกลับมา
นี่คือศพละสองแสนห้าถึงสามแสนนะ

ครอบครัวเราไม่ได้มีตังค์มากขนาดนั้น
ลองฟังแม่ของผู้ตายค่ะ
เถาะอยากให้ลูกกลับบ้านโพดแล้วล่ะ อย่างที่ไรก็พอให้ได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายนะคะเพราะมันก็บ่แม่น นี่เนาะบ่แม่นไกลๆบ่เห็นหน้า
ไปไว้ไส คิดหลายคักโพดเดี๋ยวนี้ค่ะข้าวก็บ่กินบ่ได้

ก็แกนก็คิดเนาะเมียสองคนนี่ก็ได้

แล้วคนตายทั้งสองคนชื่อเล่นว่าหมูกับบอยนะคะ
แล้วพอฟังแม่เล่าแม่บอกแบบนี้คุณ
ว่าตอนนี้พอต้องเอาตังค์สองแสนห้าสามแสน
เพื่อจะนำร่างลูกชายกลับมาจนปัญญา
ทุกวันนี้ยังผ่อนหนี้เงินกู้

ก็กู้ที่ลูกแม่เนี่ยต้องไปต้องจ่ายเงินค่าตัว
ค่าเดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้ไงยังผ่อนไม่หมดเลยอะ
โอ้โหแล้วนี่ต้องจ่ายเงินอีกก้อนนึง
เพื่อที่จะนำศพลูกกลับมาอะเดี๋ยวประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ให้ได้ช่วยดำเนินการด้วยนะคะ อืม